เพราะว่าเทวรูปประจำกระทรวงการคลัง
ชื่อว่าเทวรูปพระคลังในพระคลังมหาสมบัติ
หรือบางคนนับถือว่าเป็นเจ้าพ่อคลังเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ที่เหมือนมีโลหิตไหลอาบเสียน
และพระพักตร์ของเทวรูปจำลององค์นี้
แล้วดูสิคะคราบแดงเหมือนเลือด

แล้วก็ลงมาถึงพระบาทคือเท้าถึงฐานเลยนะ
หลายคนมองไปถึงเรื่องของอาเภษ
ที่จะเกิดขึ้นกับการเงินการคลัง

นี่คนพูดถึงขั้นว่าประเทศเราจะถังแตกเลยนะคุณ

ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่กระทรวงการคลัง

ก็ไปพบเห็นภาพที่เจอแบบนี้แหละครับ
เพราะว่ามีสีแดงคล้ายกับเลือดคล้ายกับโลหิต
ไหลอาบพระพักษ์ของเทวรูปพระคลัง
ในพระคลังมหาสมบัติองค์จำรององค์จำลองนะครับ

หลายคนก็ตีความไปถึงเรื่องของเหตุเพศภัยต่าง

ทีนี้เราลองไปถามเรื่องนี้กับทางโหนบ้าง
เราลองพูดคุยกับนายพินโยพงษ์เจริญ
นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ
ได้รับคำตอบจากนายพินโย

เป็นเทพที่ดูแลรักษาคลังสมบัติของแผ่นดิน
เหตุการณ์ลักษณะนี้จึงถือว่าเป็นลางไม่ดี

เป็นลางไม่ดีเป็นเหตุไม่ดีจะมีอาเภษ
เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีหน้าที่ในการปกปักรักษาคุ้มครอง

และขณะนี้พระราหูอยู่ตรงที่เรียกว่าราหูค้นทรัพย์
มีเท่าไหร่ก็จะค้นออกมาใช้จ่ายจนไม่เหลือ

แสดงถึงการเงินการคลังของประเทศ
ที่อาจจะออกถูกนำออกมาใช้จ่ายเนี่ยนะ
แต่ทีนี้ครับเราไปถามเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลัง
เจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังได้ชี้แจงออกมาแบบนี้ครับ
บอกว่าคราบสีแดงดังกล่าวแท้จริงแล้วเป็นคราบสนิม
ไหลลงมาจากหลอดไฟที่เสีย

แล้วบางทีเอาไว้ใต้ซุ้มใต้อะไรแบบนี้
แล้วบางทีถ้ามันเสียมันจะเป็นคราบสนิม
อีกอย่างหนึ่งพอมีน้ำฝนหรือน้ำอะไรที่มันขัง
มันก็จะหยดลงมาเป็นลักษณะของสีสนิม
แต่ทีนี้ครับลักษณะของสีสนิมที่หยดลงมา
พอโดนเทวรูปพระคลังซึ่งเป็นสีทองอร่าม
มันก็จะดูแล้วคล้ายกับเป็นสีแดง
เป็นสีเหมือนเลือดอย่างนี้ เป็นสีเหมือนเลือดนะครับ
นี่ไม่ได้เป็นคราบเลือดที่แท้จริงแต่อย่างใดนะครับ
ก่อนหน้านี้เคยมีเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันแบบนี้

คราบสนิมเกิดจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา
คราบดังกล่าวมันไหลลงมา
เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบก็มาเช็ดทำความสะอาด
เทวรูปพระคลังให้กลับมาสวยงามสีทองอร่ามดังเดิมแล้วนะครับ
เช่นเดียวกับเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดคราบสนิมไหลลงมาที่องค์เทวรูปพระคลัง
เป็นครั้งที่สองเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำความสะอาดแล้วนะฮะ
แต่ทีนี้จะรื้อจะซ่อมแซมไอ้หลอดไฟแล้วก็ตรงฝ้านี้ใหม่

เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่หลายคนอาจจะไปตีความ
ว่าเป็นเหตุอาเภษอะไรต่างที่จะเกิดขึ้น
กับการเงินการคลังแล้วก็เศรษฐกิจของประเทศนะครับ
ถามว่าเทวรูปพระคลังในพระคลังมหาสมบัติองค์จริงอยู่ที่ไหน
องค์จริงเนี่ยนะครับประดิษฐานอยู่ที่สำนักทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดินในพระบรมมหาราชวัง
องค์จริงเนี่ยองค์เล็กนิดเดียวนะครับประมาณสัก สิบสองถึงสิบสี่ นิ้ว
แล้วก็มีเรื่องเล่ากันว่าสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า
หัดขวาของเทวรูปพระคลังในพระคลังมหาสมบัติจะถือพระขัน
นั่นเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องการพิทักษ์
ส่วนพระหัดซ้ายจะถือดอกบัวนั่นแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์
ก็เลยเป็นที่มาของเทวรูปพระคลังในพระคลังมหาสมบัตินั่นเองนะครับ
โอ้โหหลายคนเห็นภาพนะตีความไปกันใหญ่เลยนะ
เราเห็นภาพแบบเมื่อกี้เรายังตกอกตกใจนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราพยายามที่จะโทรศัพท์ไปสอบถามนายกฤษดาจีนะวิจารณะ
ประหลัดกระทรวงการคลังนะครับ
แล้วก็ทางผอสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกระทรวงการคลัง
ก็คือนายพรชัยธีระเวทเพื่อสอบถามถึงเหตุการณ์นี้
แต่ไม่สามารถติดต่อทั้งสองท่านได้เลย

ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมคะเมื่อกี้คุณคุณผู้ชมก็ทราบแล้วเนาะว่ามันมาจากอะไร

อาจารย์เชียงบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นฝีมือคนทำ

คือถ้าเกิดลางบอกเหตุจริงต้องเกิดจากสิ่งที่เป็นธรรมชาติเหนือการควบคุม
อย่างเช่นสมมุติว่าตัวต่อไปทำรังงูเลื้อยไปขดตัวแบบนี้

เอาจริงคือคนทำคือทำให้เกิดกระแสโจมตี
เพื่อสรรคลอนจิตใจของคนในชาติหรือเปล่า
เพราะว่าพระคลังหมายถึงเงินทอง
แต่ยังไงก็ตามอยากมองในแง่ดีนะ
เราเนี่ยควรถือโอกาสนี้ทำความสะอาดพระคลัง
เมื่อมันเปื้อนก็ต้องล้างด้วยปัญญานี่

หลายมุมมองนะฮะแต่เจ้าหน้าที่ของกระทรวงเขาก็ชี้แจงมาแล้ว
ว่าจริงมันเกิดจากเหตุผลอะไรกันแน่นะครับ